ของของคุณลุงจรูน

เพราะอาจารย์พิชาเองจับลอตเตอรี่แบบนี้ครับ

ดังนั้นซองพลาสติกเนี่ยก็ไม่สามารถจะมีลายนิ้วมือ
คือเสื้อตัวนี้เป็นเสื้อที่ในวันที่เกิดเหตุใส่เสื้อตัวนี้
แล้วก็รับลอตเตอรี่จากแม่ค้า
ซึ่งคุณครูได้สั่งลอตเตอรี่มาจำนวนสี่ชุดชุดละห้าใบ
แล้วก็อันนี้คือสถานการณ์จำลองนะครับ

คุณครูก็ใส่กระเป๋าเสื้อเชิดตัวนี้

เมื่อใส่กระเป๋าแล้วคุณครูก็เดินตลาดนัด

คุณครูรู้ไหมครับว่าตกตรงไหน
คุณครูก็เลยตอบว่าถ้ารู้ว่าตกตรงไหนก็หยิบกลับสิครับ
เมื่อเข้ามาที่ห้องมาทำอะไรรู้ไหมครับ

ถ้าคุณครูมีไลน์สั่งลอตเตอรี่ของแม่ค้า
คุณครูก็จะได้รับเงินคืนจากร้อยตำรวจโทจรูลทันที

คุณครูก็บอกว่าแล้วคุณครูคุณเป็นใคร

เขาบอกเขาไม่ใช่เข้ามาจากกระทรวงยุติธรรม
แล้วท่านนั้นก็คือฝ่ายนู้น
ซึ่งเป็นทนายของฝ่ายคุณลุงจรูน

ขอให้ประชาชนชาวไทยทั้งประเทศนะครับ
ขอร้องนิดนึงขอมีเมตตานิดนะครับว่า
ผมเป็นครูเป็นพ่อพิมพ์แม่พิมพ์ของชาติ
ทำไมครูคนหนึ่งจึงต้องไปแจ้งความ
ทำไมครูคนหนึ่งต้องไปเรียกร้องสิทธิ์
เพราะครูคนนี้ทำลอตเตอรี่หายจริง
มีพยานหลักฐานซื้อจริงไหมจริงครับ

มีพยานยืนยัน มีหลักฐานยืนยัน

เท่านี้จบไหมครับ ชัดเจนครับ

เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเป็นข่าวใหญ่นะคะ
เป็นข่าวใหญ่กินพื้นที่เยอะเลยสำหรับข่าวนี้
หลังจากที่ทางสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ได้สรุปผลตรวจสอบออกมา
แล้วก็มันเหมือนแบร์เบอร์เลยค่ะคุณผู้ชม
เหมือนแบร์เบอร์แล้วไม่มีของคุณลุงจรูนไงล่ะ
แล้วมันจะไปเป็นของคนอื่นได้ยังไง

หลังจากนั้นจนกระทั่งมีการให้ข่าวจากทางฝั่งของคุณครูปรีชานะคะ
ซึ่งก็ต้องยอมรับว่าสิ่งที่คุณครูปีชาให้ข้อมูลมาในช่วงวันสองวันนี้เนี่ย
มันก็ทำให้ทางข่าวเริ่มแปลกเหมือนกันนะคะ
ว่าเอ๊ะหรือจริงแล้วครูเก็บงำอะไรไว้ตลอดมา

เพราะคุณครูเนี่ยคืองัดทุกข้อง้างทุกเรื่อง
แล้วก็พุ่งเป้าไปแต่ละจุดแต่ละจุดเนี่ย
ก็เป็นสิ่งที่เหมือนกับครูเก็บเอาไว้แล้วยังไม่ใช้นะคะ

คลิปตอนแรกก็มาเป็นเหมือนกับแบบมีข่าวลือออกมาว่ามีคลิป
ให้เห็นได้ว่ามีคนเก็บลอตเตอรี่นะคะ

แล้วก็พยายามจะทวงถามกัน
ซึ่งการที่คุณครูออกมาอธิบายแต่ละอย่างแต่ละอย่างแบบนี้
มันทำให้ทางข่าวมันเริ่มก้ำกึ่งแล้วค่ะ
ถ้าสมมุติมีไม่จริงแล้วคุณครูพูดขนาดนี้เนี่ย
ครูกล้าเสี่ยงเลยเหรอว่าสุดท้ายปลายทาง

ความยอมรับนับถือความเลื่อมใสสัทธา
ก็เลยทำให้น้ำหนักกลับมาว่าเอ๊ะหรือเรามาเริ่มต้นกันใหม่หมดเลย
แม้ว่าสถาบันนิติวิทยาศาสตร์จะตรวจสอบออกมาแล้ว

คุณครูนี่ก็มีความเหนื่อยใจพอสมควรนะคะ
แล้วก็อาจจะมองได้ว่าพื้นที่ของสื่อเนี่ย
ครูอาจจะมองได้หรือรู้สึกได้นะคะ
อาจจะไม่ค่อยเป็นธรรมกับครูนักนะคะ
จริงเราก็อยากสัมภาษณ์คุณครูเหมือนเดิมเลยค่ะ

วันนี้คุยกับอดีตตำรวจแล้วก็ทนายความนะคะ

เลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชน

แล้วก็ตอนนี้ก็ยังต้องแนะว่าเป็นผู้อ้าง
ว่าเป็นเจ้าของลอตเตอรี่ที่ได้รางวัลสามสิบล้านนะคะ
ร้อยตำรวจโทจรูลวิมูลและภรรยาคือคุณลาวัลนะคะ

ทำไมดิฉันเวลาอยากจะคุยกับคุณครูจะได้สามท่านนี้มานั่งตลอดเลย

อย่าเพิ่งขึ้นสิแหม
ช่วงวันสองวันนี้น่าจะสบายใจแล้วป่ะคะทนายตั้
จริงแล้วสบายใจแล้วครับสบายใจมาตั้งนานแล้วนะครับ

เบี่ยงเบนประเด็น ดิฉันเหรอ?

มันเป็นสิ่งยืนยันได้เลยว่าทางฝ่ายนั้น
ที่เคยบอกว่าจับลอตเตอรี่ทีละใบทีละใบแล้วก็ส่งให้ให้แม่ค้าอีกคนนึง

แล้วก็ทั้งหมดพยานฝ่ายเขาทั้งหมด
ไม่เคยมีส่วนเกี่ยวข้องกับลอตเตอรี่ชุดนี้เลย

แล้วก็เอานำไปขึ้นเงินนะครับ

ทางฝั่งครูก็พยายามจะบอกว่าเขาจับโดยใช้พลาสติกหุ้มอยู่นะคะ
แต่ทีนี้ทนายสิทธากำลังจะบอกว่ามันเคยมีการให้สัมภาษณ์

กำลังจะบอกว่าตอนนี้พยายามจะเบี่ยง

แต่ก็ทวงถามว่าแล้วทำไมคนที่เป็นพยานของครูทั้งหมดที่ผ่านมาถึงไม่เจอใช่ไหม
เพราะทุกคนโดนเก็บลายนิ้วมือกับ ดี เอ็น เอ ทั้งหมด

แต่ถ้าครูไม่แน่ใจครูจะกล้าพูดขนาดนี้เหรอ?

แต่ว่าตอนนั้นขอให้ทางตำรวจตรวจแต่ทีนี้ผมไม่เชื่อมั่นนะครับ

ผมก็เลยต้องไปร้องทางกระทรวงยุติธรรมนะครับ
สถาบันนิติวิทยาศาสตร์เนี่ยเป็นหน่วยงานกลางตรวจสอบนะครับ
พอเราทำสำเร็จมาที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์
กลายเป็นว่าทางฝ่ายเขาไปให้ข่าว
ก่อนวันตรวจออกแค่วันเดียวเองว่า

ส่วนของลายนิ้วมือที่น่าจะพบ

ก็บอกตำรวจแบบนั้นคะ ครับใช่

ผมถามเขาเอง ว่าได้เอาออกมาดูหรือเปล่า

นายมี มีพี่สาวพี่สาวแล้วก็ พี่สาวครูค่ะแล้วก็ แม่ค้าสองคนคนที่ ร้อยเวรแล้วก็หัวหน้าพนักงานสอบสวน พี่สาวใครคะพี่สาว ก็นั่งอยู่บ้านเลยนี่คะ ร้อยเวร
ซึ่งมีการจดบันทึกด้วยไหม

ไม่ใช่การให้ลงบันทึกปากคำ

เขาก็บอกว่าเอาเอาออกมาดูนับ
ก็ยอมรับว่าเอาออกมาดูแล้วก็นับ
แล้วแม่คงแม่ค้าอะไรพูดไหมว่าจับอะไรขนาดไหน?
แม่ค้าเขาก็บอกว่าเขาก็เอาเอาออกมานับ

ที่ส่งมาให้อีกคนนึงแล้วอีกคนก็ส่งไปให้ครูอะไรเขานั้นน่ะ
คุณคุณลาวัลเราเราจำกันถูกต้องใช่ไหม

ก็จับค่ะถูกไหมคะเพื่อแล้วตอนที่จับเนี่ยมีพลาสติกไหม มีทั้งมีพลาสติกกับไม่มีพลาสติก อ่า
ทำไมถึงไม่เจอของคุณลาวัลเลยอะ เท่าที่ผมจำได้เขาเคยออกรายการเนี้ยคุณป้าเป็นคนบอกว่า
เขาจับแบบ แบบจับ แบบเนี้ย จับ อ่า แล้วก็มา วางด้วยว่าอ่าอ่า อืม ใช่ใช่เล่าให้เราฟัง อ่าจับเรียง อ่าอ่า ใช่ใช่ใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่ใช่ใช่ใช่ เนาะใช่ไหมเรา จำตรงกันนะคะ ทำไม ไม่เจอลายนิ้วมือคุณลาวัลย์อะ จับอย่างเงี้ยจับ เรียงอะ อา จับแบบ เนี้ยเรียงไง เรียงให้ อา อย่าง งั้นอย่างงี้ อะไรอย่างเงี้ยอาๆใช่ ๆใช่ จับเรียงเรียงเรียงเพื่อเอียง เอียงเอียงอาจจะไม่ได้จับเต็มนิ้วมือ

เรียงเพื่อจะถ่ายรูปแบบนั้นเลยนั่นน่ะเป็นคนจัด

ไม่อยากจะมาจับเต็มไม้เต็มมืออะไรแบบนี้หรือเปล่า?

เข้าใจสิแต่ว่ามันขอบมันอาจจะต้องเจอไหมคะ?

เนี่ยกับขอบอย่างเงี้ย

ผมเป็นคนเลี้ยงอันแรกเลยนะผมเป็นคนเลี้ยง

พ่อเอาเอาไอ้ไอ้นามบัตรพ่อน่ะ

ไอ้สามสิบน่ะพ่อเอามาไว้มุมนี้นะอะไรอย่างนี้

คิดว่ามันคงจะน้อยโดนน้อยอะไรอย่างนี้ค่ะ เอ๊ะตอนที่
ตอนที่มีแถลงออกมาจากสถาบันนิติวิทยาศาสตร์
มีการคุยเพิ่มส่วนตัวไหมทนายสิทธาว่า

เช่นแบบคือมันเห็นขนาดไหน

ว่าจะเป็นกลางใบหรือว่าอีกใบหนึ่งที่อยู่ตรงนี้

ไม่หลังจากนั้นมีโทรคุยได้ไหมทางนิติวิทยาศาสตร์
มีเบอร์แล้วก็ไม่เคยคุยอะไรกับใครเลย
ดิฉันไม่ได้หมายถึงคุณจะไปล็อบบี้หรือสนิทสนมกับเขา
หมายถึงว่าคือคุณต้องขอเพื่อที่จะสู้คดีไง
ไหมมีบอกไหมไม่เคยไปขอใหญ่เล็กแค่ไหน
ผมก็ดูตามข่าวนั่นแหละตามข่าวบอกว่าเจอแค่สองนิ้ว

ก็คือมันก็ชัดเจนอยู่แล้วไม่มีทางฝ่ายเขา
คือที่ผมลุ้นไม่ได้ลุ้นว่ามีลายนิ้วมือของคุณลุงหรอกนะ

คือผมจะลุ้นว่าจะมีของเขาหรือเปล่าเท่านั้นเอง

แต่ทีนี้โดยรวมแล้วเท่าที่ข่าวออกมา
ไม่เจอของใครเลยนอกจากของคุณจรูนถูกไหมคะ
แม้แต่ของคุณลาวัลที่จับเพื่อถ่ายรูปก็ไม่เจอถูกไหมคะ
ของแม่ค้าก็ไม่เจอของครูปีชาไม่เจออยู่แล้ว
อันนี้ท่อนหนึ่งที่ครูปีชาเนี่ยแย้งนะวันนี้นะ
ว่าจับด้วยพลาสติก
เดี๋ยวพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้าเรื่องคลิป

ยังไม่มีใครเห็นแต่ครูมั่นใจมาก

หัวหน้าพนักงานสอบสวนคดีหวยสามสิบล้านนะคะ

ค่ะรองค่ะคือดูจากข่าวที่ออกมา
ตำรวจคิดว่าภายในเดือนมกราคมนี้
จะปิดคดีนี้ส่งต่อไปที่มืออายการได้แน่นอนใช่ไหมคะ?
ก็เป็นนโยบายของท่านผู้บัญชาการนะครับ
กำชับมาว่าให้เสร็จภายในเดือนนี้
เราก็พยายามจะทำให้ทันนะถ้าไม่มีอุปสรรคอะไรนะครับ
ค่ะทีนี้มันมีข่าวออกมาว่าตอนนี้ตำรวจรอหลักฐานอยู่อีกสองชิ้น
ซึ่งน่าจะออกมาภายในสัปดาห์นี้นะคะท่าน
ถูกต้องใช่ไหมคะ สองอย่างสอง ใช่ครับผม
อย่างที่ว่าเป็นหลักฐานไม่ใช่เป็นพยานบุคคลใช่ไหมคะ?
ใช่ครับเป็นพยานวัตถุพยานซึ่งเราส่งไปตรวจครับ
เคยมีอยู่ในข่าวบ้างไหมคะสองชิ้นที่ว่านี้ อื
มันเป็นรายละเอียดที่เราจากการเราสอบพยานไปแล้วนะครับ
มันเป็นรายละเอียดซึ่งเราต้องส่งไปตรวจ
เพื่อที่จะให้ทราบแน่ชัดว่า
คำให้การพยานนั้น มีความน่าเชื่อถือแค่ไหนครับ
เป็นหลักฐานที่ได้จากการสอบฝั่งครูหรือว่าฝั่งอดีตตำรวจคะ
ต้องขออนุญาตนะครับก็มันเป็นเรื่องอยู่ในสำนวนต้องกลับขออภัยจริงครับ

ลอตเตอรี่เนี่ย ซึ่ง ผลการตรวจของนิติวิทยาศาสตร์นี้นะครับ ซึ่งออกมาว่ามีพบลายนิ้วมือของ ท่านผู้หมวดจรูญนะครับ ตรงนี้ก็คือเป็นเป็นที่คาดหมายของเราอยู่แล้วนะครับ ว่าของท่านผู้หมวดจรูญยังไงก็ต้องมี เพราะว่า ท่านเป็นคนถือลอตเตอรี่ขึ้นไปขึ้นเงินกับกองสลาก ค่ะ ยังไง ก็ต้องมีของท่าน เพียงแต่ว่าเราอยากจะรู้ว่านอกจาก ค่ะ

ของบุคคลอื่นปะปนอยู่ด้วยแต่มีปริมาณที่น้อยไม่สามารถยืน
ยันตัวบุคคลได้รวมทั้งลายพิมพ์นิ้วมือแฝงที่อยู่บนลอตเตอรี่
ก็ของคนอื่นปนอยู่ด้วยแต่ว่าน้อยไม่สามารถตรวจได้เช่นกันครับ ค่ะ
ซึ่งหมายความว่าสองชิ้นที่จะออกมาในสัปดาห์นี้เนี่ยเอ่อ
มีน้ำหนักไม่น้อยกว่าลายนิ้วมือบนลอตเตอรี่ใช่ไหมคะ
คือถามว่ามีน้ำหนักคือจริงแล้วเนี่ยนะครับ
ถ้าบนลอตเตอรี่เนี่ยพิสูจน์ หรือยืนยันได้ว่ามีของใครหรือไม่มีของใครเนี่ย
มันจะชัดเจนแต่ว่าตอนนี้ออกมาว่ามีแต่ไม่สามารถพิสูจน์ตัวบุคคลได้
เราก็ต้องนำพยานหลักฐานตรงอื่นมาประกอบด้วยครับ เอ๊ะเดี๋ยวนะคะคือ
แสดงว่าดิฉันอาจจะเข้าใจท่านผิดถ้าไม่ใช่รีบบอกนะคะ
ท่านรองท่านรองกำลังจะหมายความว่าคือการที่มีลายนิ้วมือของคุณจรูนอยู่เนี่ย
เกินค่าที่ตำรวจก็คาดไว้แล้วเพียงแต่อยากจะรู้ว่ามันมีของใครอีกหรือไม่
ใช่ครับ ซึ่งแปลว่าหลักฐานที่ส่งไปตรวจสองชิ้นที่ว่านี้เนี่ย
คือจะตรวจนี่แหละว่ามันมีของคนอื่นที่เกี่ยวข้องอีกหรือไม่
ใช่ใช่ค่ะเชิญค่ะแต่หมายถึงว่าคือจะตรวจว่ามันมีตามข้อกล่าวอ้างของคนอื่นในคดีอีกหรือไม่ใช่ไหมคะ ใช่ครับ
ใช่ครับจากที่เราสอบคนมาเป็นพยานในคดีนี้ครับ
เราก็จะตรวจว่าตามคำให้การของเขาเนี่ยมันจริงแค่ไหนขนาดไหนครับได้ข้อเท็จจริงขนาดไหน
ถ้าฟังท่านรองแบบนี้ที่ฉันสงสัยต่อนะคะอย่างนั้นแปลว่าหลักฐานสองชิ้นที่ว่านี้เนี่ย
ไม่ใช่หลักฐานที่จะมีน้ำหนักทางฝั่งคุณจรูนแน่ต้องเป็นน้ำหนักอีกฝั่งชัวร์ใช่ไหมคะ
ก็เป็นประโยชน์ทั้งสองฝ่ายแล้วครับถ้าความจริงปรากฏครับ
คือก็จะได้รู้ครับว่าข้อเท็จจริงมันคืออะไรฮะ
ซึ่งผมว่าก็ได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่ายนะครับ
ในสองชิ้นนี้ไม่ได้มีคลิปวิดีโอใช่ไหมคะตามข่าว
อืมก็ต้องต้องกลับขออภัยคุณจอมขวัญจริงจริงนะครับ
เพราะว่ามันเป็นเรื่องในสำนวน
ผลออกมาก็คงจะต้องเรียนให้ทราบ

คือสองชิ้นนี้ไม่รู้มีคลิปวิดีโอหรือเปล่า
แต่คลิปวิดีโอตามข่าวมันมีไหมคะ

ซึ่งผมก็ต้องเรียนว่ามันเป็นเรื่องในสำนวน
ผมไม่สามารถที่จะ
ให้ข้อมูลความลับในสำนวนได้นะครับ
ตรงนี้ต้องขออภัยจริงเพราะว่ามันมีผลได้เสียครับ

เท่ากับว่าท่านรองไม่ได้ตอบรับว่าใช่หรือว่าปฏิเสธว่าไม่ถูกไหมคะ

ต้องขออภัย ต้องขออภัยจริงๆครับ ค่ะ
ทีนี้ท่านรองค่ะตอนนี้เนี่ยหน่วยงานที่ตรวจสอบสองชิ้น
ที่ว่านี้เป็นหน่วยงานเดียวกันหรือว่าเป็นคนละหน่วยงานคะ

น่าจะเป็นสองหน่วยสองหน่วยงานฮะสองหน่วยงาน
เป็นสองหน่วยงานสังกัดกระทรวงยุติธรรมป่ะคะ
ไม่ใช่ครับเป็นของสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ
เป็นการตรวจสอบทางเทคนิคไหมคะท่าน
ก็เป็นทางวิทยาศาสตร์ครับรวมทั้งทางเทคนิคด้วยครับ
ถ้าสองชิ้นนี้ส่งไปตรวจสอบ
ส่งไปตรวจตั้งแต่ก่อนหรือหลังเริ่มตรวจ ดี เอ็น เอ กับลายนิ้วมือคะ

ตรวจยากเหรอคะ สองชิ้นตรวจ แล้วครับ ครับเพราะว่า
เพราะว่าเป็นสิ่งที่เราก็ต้องการ
ผลพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์นะครับ
เอามาประกอบว่าความน่าเชื่อถือในคำให้การ

คำให้การที่เราสอบจากพยานได้หรือผู้เกี่ยวข้องได้ครับ
นี่ได้จากการสอบใครอะคะท่าน

เดี๋ยวถ้าผลออกมาคงต้อง เรียนคุณจอมขวัญให้ทราบแน่ครับ ค่ะค่ะ
ท่านค่ะสองชิ้นที่ว่านี้เนี่ยถ้าผลออกมาแล้วเนี่ย
แถลงไหมคะถึงกับต้องแถลงไหมคะ
อย่างนี้ครับเราคงไม่ได้แถลงนะครับ
เพราะมันเป็น เรื่องในสำนวนเพราะว่ามันอาจจะมี มันมีผลนะครับ
เพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของการต่อสู้กันสองฝ่ายใช่ไหมครับ

เราคงจะ แถลงในภาพรวมนะครับ
ว่าเราสรุปมีความเห็นทางคดีว่าอย่างไร
แล้วก็จะมีเหตุผลอธิบายว่าที่เราคิดอย่างนี้
หรือสรุปความเห็นอย่างนี้เพราะอะไร
ท่านรองหมายความว่าถ้าจะมีการแถลงตำรวจจะเป็นคนแถลง

ก็คือพูดภาพรวมคือเมื่อนำมาใช้ในสำนวนแล้ว

ท่านรองค่ะเวลาที่สรุปสำนวนเสร็จแล้วเนี่ยคือส่งแล้วก็ส่งอายการเนี่ย
ในจังหวะนี้จะมีการแถลงในจังหวะระหว่างส่งอายการ
ให้เหมือนกับแบบให้รู้ความคืบหน้าของข่าวไหมคะ?
หรือส่งอายการตามขั้นตอนไปเลยคะ?

ก็คงจะแถลงว่าเรามีความเห็นทางคดีว่าอย่างไรนะครับ
แต่ส่วนในรายละเอียดเนี่ยนะครับ
เราอาจจะไม่ได้ลงลึกไปมากเราจะแถลงในภาพรวมว่า
เรามีสั่งสำนวนมีความเห็นทางสำนวนว่าอย่างไรเพราะเหตุไร นะครับ ค่ะ
ท่านท่านรองค่ะอย่างสมมุตินะสมมุติ
ถ้ามันมีหลักฐานในการสู้กันว่าคือคลิปวีดีโอ
กล้องวงจรปิดจุดใดก็แล้วแต่
คือถ้าหลักฐานมันคือสิ่งนี้เนี่ยสตชตรวจได้เอง
หรือว่าต้องส่งไปหน่วยงานอื่นตรวจคะ
ได้ภาพคลิปวิดีโอมาเนี่ยนะครับ
ถ้าได้มานะครับเราก็ต้องส่งไปตรวจนะครับ
ว่ามันมีการตัดต่อแต่งเติมแก้ไขไหม
ซึ่งสตชสามารถตรวจได้เองใช่ไหมคะ

สมมุติเป็นเรื่องของไลน์แชทนะคะหรือว่าการตรวจสอบบทสนทนา
คืออันนี้สตชก็ตรวจได้เองใช่ไหมคะ?

ทีนี้ท่านค่ะในส่วนของหลักฐานสองชิ้นนี้เนี่ย
คือเป็นหลักฐานที่ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดเอามาให้ตำรวจเอง
หรือตำรวจสอบเสร็จแล้วไปขอหน่วยงานอื่น
ว่าจะรัฐหรือเอกชนเพื่อนำไปตรวจคะ
ก็เราขอข้อมูลหรือขอวัตถุพยานตรงนี้
จากคำกล่าวอ้างของเขานะครับ

เพื่อที่จะมาตรวจว่ามันสอดคล้องกับคำให้การเขาไหมครับ

ครับผมใช่ฮะจากผู้เกี่ยวข้องคดีครับ

ก่อนที่ตำรวจจะแถลงผลสรุปคดีเนี่ย
คนที่คนที่ให้ข้อมูลไว้

อันนี้เป็นเรื่องที่เขาให้การแล้วเราอยากจะรู้ว่า
เพื่อพิสูจน์ว่าคำให้การของเขาเนี่ย
มันถูกต้องไหมจริงไหมหรือเป็นเท็จนะฮะ
โดยที่สองชิ้นนี้เมื่อออกมาแล้ว
ไม่ต้องการการสอบเพิ่มเติม
เพื่อประกอบสองชิ้นนี้อีกแล้วใช่ไหมคะ?
ก็ต้องดูว่าผลการตรวจออกมาเป็นยังไงครับ
ถ้าไม่จำเป็นต้องไปสอบเพิ่มเราก็จะไม่สอบเพิ่มครับ
อืม
ท่านตอนนี้คดีเนี่ยนะคะสำนวนค่ะสำนวน
สำนวนเนี่ยตอนนี้ไปประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ
ตอนนี้สอบพยานไปสามสิบเจ็ดปากแล้วครับ

คือมันต้องครบร้อยเปอร์เซ็นเราค่อยส่งอายการใช่ไหมคะ
ตอนนี้ทำสำนวนไปประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะท่านสมบูรณ์ก่อนครับ

สักแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วไหมคะตอนนี้

ก็เหลือเหลือเหลือบางอย่างนะครับที่เรารอผล
แล้วก็วันนี้ที่ผมไปประชุมคณะทำงานนะครับ
ก็ได้สั่งให้ทำการเพิ่มเติมในบางอย่าง
ที่ดูแล้วยังยังขาดอยู่นะครับ
เพื่อให้คลายข้อสงสัยทั้งหมดนะครับ

ค่ะท่านท่านรองค่ะ
หลักฐานสองชิ้นที่ว่านี้เนี่ย
ที่ท่านบอกเนี่ยนะคะเมื่อสักครู่นี้ที่เราคุยกันก่อนหน้านี้ว่า
มันมีน้ำหนักที่พอจะชี้ได้ด้วยซ้ำไปเนี่ยนะคะ

ถ้าสมมุติมันเป็นส่วนใหญ่ของสำนวนคดีเสร็จแล้ว
มันมีน้ำหนักแล้วระดับหนึ่งว่า
ลอตเตอรี่น่าจะเป็นของใครถูกไหมคะ?
ก็มาประกอบการพิจารณาก็เป็นมีน้ำหนักพอสมควรนะครับ
ค่ะเอาคำถามแรกก่อน
คือตอนนี้คดีที่ทำสำนวนมาส่วนใหญ่แล้วเนี่ย
โดยยังไม่นับรวมสองชิ้นที่ว่านะคะ
ตอนนี้มันพอจะบอกได้แล้วไหมคะว่าลอตเตอรี่เป็นของใคร
คือมันมีแต่คำให้การนะครับ

บางทีเราก็ไม่รู้ว่าเขาให้การเนี่ย
ตามข้อที่จริงหรือว่ามีการแต่งเติมหรือเปล่า
แต่สิ่งนี้ที่เราจะเอามาพิสูจน์
เพื่อมาพิสูจน์ว่าคำให้การของเขานั้น
พูดตามความเป็นจริงหรือว่ามีการดัดแปลงแต่งเติม
งั้นแสดงว่าค่ะท่าน เพราะฉะนั้นเท่ากับว่าสองชิ้นนี้เนี่ย
อาจจะชี้ซ้ายชี้ขวาชี้ขาวชี้ดำได้เลยว่าเป็นของใครถูกไหมคะ
ครับถ้ามันเป็นมันไม่ตรงเขา
ไม่สามารถสอดคล้องกับคำให้การของเขาได้นะครับ
มันก็เท่ากับเขาให้การเนี่ย
ความน่าเชื่อถือของคำให้การมันก็น้อยลงไปครับ อืมเอ๊ะท่านรองในระหว่างที่รอ
ซึ่งมันมีส่วนได้เสียนะครับของทั้งสองฝ่ายเนี่ยครับ
เราก็จะไม่อ่าไม่

เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเมื่อมันยังไม่เรียบร้อยนะครับ มันก็เราก็จะไม่เอาออกมาเผยต่อสาธารณะ
แต่ สำนวนทั้งหมดเนี่ยครับมันจะต้องเป็นข้อมูลนะครับที่คู่กรณีสามารถรู้ได้หลังจากที่เราสรุปสำนวนการสอบสวนนะครับ ค่ะ อืม
เข้าใจค่ะท่านรองเดี๋ยวเรารอพร้อมกันนะคะ
แม้ว่าดิฉันและท่านจะไม่ได้สักบาทเลยเนี่ยนะคะ
แต่เดี๋ยวเราเรารอ เรารอพร้อมกันค่ะ คิดว่าน่าจะมีความชัดเจนตามระยะที่ท่านบอกคือภายในสัปดาห์นี้สองชิ้นนี้จะออก
ภายในสิ้นเดือนนี้ภายในสัปดาห์นี้จะได้รับผลแต่เราจะสรุปสำนวนให้เสร็จภายในสิ้นเดือนนี้ครับ

คะ สวัสดีค่ะครับผมครับ ครับ
พักกันสักครู่ค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา
ขอจากเอกชนไม่แน่ใจอะไรเหมือนกันนะคะคุณผู้ชม
แต่เดี๋ยวเราจะกลับมาคุยเรื่องคลิปกล้องวงจรปิดเดี๋ยวเราจะกลับมาคุยเรื่องแชทลงแชทไลน์
มีใครไปอ้างเป็น กระทรวงยุติธรรมไปคุยกับครูหรือเปล่าสักครู่ค่ะ
กลับมาค่ะคุณผู้ชมค่ะทนายสิทธาค่ะหลังจากที่ฟังท่านรองผู้บัญชาการแล้ว
มีความรู้สึกไม่ค่อยสบายใจนะครับที่เหมือนกับท่วงทำนองที่ท่านรองผู้บัญชาการพูดนะครับ
เหมือนกับว่าผลตรวจ ดี เอ็น เอ หรือลายพิมพ์นิ้วมือทางนี้เป็นเรื่องปกติมีโอเค
แต่ว่าทางนั้นที่ไม่มีเนี่ยไม่ใช่สาระสำคัญนะครับในคดี
แล้วก็ที่เขาใช้คำพูดว่ามีลายนิ้วมือคนอื่น

ไม่ได้แปลว่าจะต้องเป็นของฝ่ายนั้นถูกไหม อืมอืม

มันจริงแล้วเขาควรจะสรุปได้ว่าทางนั้นไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องกับ
สลากที่สามารถยืนยันได้ทางวิทยาศาสตร์เลย

สถาบันนิติวิทยาศาสตร์เนี่ยมันก็ควรที่จะต้องเป็นเรื่องที่สำคัญ

อันนี้คืออันนี้ความรู้สึกที่ทนายสิทธากำลังจะบอกคืออะไร?

ที่ทุกอย่างที่พูดมาเมื่อกี้ตรงใจผมหมดเลย
ไม่แต่ว่าได้แต่คุณมีสิทธิ์คิดอย่างนี้เหมือนกัน

ให้สัมภาษณ์แบบนี้ไม่ได้แปลว่าสำนวนจะออกยังไงนี่

ก็จริงแล้วเรื่องนี้เราก็ไม่ไม่ไว้ใจกับทางจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
แต่ว่าก็อย่าให้เพิ่มความไม่ไว้วางใจ

ทำไมต้องปิดบังเงียบผมเห็นตั้งหลายรายการ
ตกลงว่าสองชิ้นที่ตำรวจว่าเนี่ย

ท่านรองว่า อะหนึ่ง เดี๋ยวเดาหรือรู้ อะหนึ่งคือ ผมเดาเลยนะ มีอยู่สองอย่าง อย่างแรกคือภาพถ่าย เดา ภาพถ่ายสลากที่แม่ค้าถ่ายว่าเนี่ย
จากแผงตรงนี้เนี่ยจะไปขายให้คุณครู เพราะว่าจริง ๆ แล้วคุณลุงก็อาจจะซื้อ

แล้วคุณลุงเขาก็ให้การมาตลอดเลยว่า
เขาซื้อบนแผงมันก็ตรงกับรูปภาพ

ที่อธิบายขนาดนี้เดาหรือรู้

ที่บอกว่าหนึ่งในสองชิ้นคือภาพถ่ายเนี่ย

แต่ที่เดาเนี่ยว่าหลักฐานที่เขาไปตรวจอยู่เนี่ย

เป็นคลิปแต่คลิปเนี่ยผมสงสัยอยู่
เพราะว่าทางผู้บัญชาการภาคเจ็ดเนี่ย
เขาบอกว่าเขายังไม่ได้รับคลิปนะครับ
แต่ว่าเห็นกระแสข่าวออกมาเนี่ยเหมือน

มีคลิปจริงนะ มันจะต้อง
เป็นหน้าของป้านะไม่ใช่หันหลังนะ

แต่ทีนี้ผมก็เลยลองไปสอบถามกับทางผู้จัดการธนาคารกรุงไทยว่า
กล้องรัศมีมันอะไรยังไงเขาบอกว่ารัศมีกล้องเนี่ยมันได้ประมาณหนึ่งเมตรสองเมตร
และที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมของกรุงไทยเนี่ยมันแตกต่างจากที่อื่น
กล้องมันจะบันทึกต่อเมื่อมีตัวเซ็นเซอร์
ตัวเซ็นเซอร์นี่คืออะไรมีการไปเสียบบัตรหรือมีการไปใช้
กล้องมันถึงจะทำงานนะครับ
แล้วถ้ากล้องทำงานอยู่แสดงว่าต้องมีคนยืนอยู่

และที่สำคัญอีกอันนึงก็คือก็ไอ้ตู้เนี้ย
มันไม่ได้มาหันไปทางแม่ค้าเลย

แต่ถ้าคลิปจะเอามาใช้เป็นพยานหลักฐานได้

คุณลาวัลคิดว่าตัวเองไปเดินผ่านหรือได้เก็บ
เก็บก้มลงเก็บจนมีภาพบันทึกอะไร
จำได้ไหมว่ามันจะเกิดขึ้นได้เมื่อไหร่บ้างคะ?
ไม่ได้ก้มเก็บอะไรเลยค่ะ
ไม่เคยมีไปเดินอะไรแถวนั้นที่จะก้ม
ไม่ว่าจะเป็นเกาขารองเท้าหมักฝรั่งติดเท้า

แล้วถูกเอาไปอ้างไปแบบนั้นได้เลยใช่ไหมคะ?
คืออย่างนี้คนเรานะอย่างของหล่น

แต่ถ้าว่าไปเก็บลอตเตอรี่น่ะ
ไม่ได้เก็บไม่ได้ก้มเก็บ

แต่ทีนี้คิดว่าตัวเองมีไหมภาพในบริเวณนั้นน่ะ

ที่มันจะทำให้เข้าใจผิดได้ว่าก้มลงไป

เอ๊ะแล้วมันหามันมันไกลมาเป็นตกสองเดือนนั้นน่ะ
ใครจะจำได้ว่าเราไปก้มเก็บหยิบอะไร

หรือเรารองเท้าเราหลุดเราก้มหยิบรองเท้า ไม่คุ้นเลย

คุ้นว่าเราจะทำกิริยาในลักษณะคล้ายแบบนี้
ในบริเวณกล้องวงจรปิดของธนาคาร
ถ้ายิ่งตรงธนาคารเนี่ยไม่ไม่รู้เราไม่ได้มีคนเงินเดือนจะได้ไปกดตังค์อะไรอย่างนี้

ส่วนมากจะไม่ค่อยค่ะ

คุณจรูนค่ะนั่งอมยิ้มตลอดรายการเราเลย
วางใจแล้วเหรอคะตอนนี้สบายแล้วหรือยังไงค

อยากมีอะไรมาเยอะกว่าสักสองชิ้นก็ได้

มันน้อยไปผมว่าสองชิ้นน่ะ คิดว่า
คิดว่าในระหว่างที่เราให้การ
มีอะไรไหมที่มันจะเชื่อมให้ตำรวจไปเอาหลักฐานมาตรวจได้จากคำให้การของเรา
ก็ไม่รู้ผมผมให้การทีไรผมก็ให้การผมอย่างนี้

คือไม่คิดว่าในคำให้การของเราจะนำไปสู่หลักฐานใดที่ตำรวจจะไปตรวจสอบอีกใช่ไหมคะ

เพราะผมให้การไปยังไงผมก็ให้การผมทุกครั้งที่ผมให้การผมก็ให้การอย่างนี้แหละ
ถ้าเราตามข่าวกันแบบนี้หรือฟังที่ท่านรองผู้บัญชาการพูดเมื่อสักครู่นี้
คิดว่าถ้าถ้า หลักฐานสองชิ้นที่ว่านี้มันถูกใช้น่าจะมาจากการสอบอีกฝั่งหนึ่งหรือเปล่า
มันก็ใช้อยู่แล้วของผมมันจะไม่มีอะไรของผมไม่มี
โอ้โหเดี๋ยวนะนี่ถ้าขึ้นขนาดนี้บอกเลยดีกว่ารู้ใช่ไหมเขาเอาอะไรไปตรวจ
ไม่รู้แล้วผมไม่รู้แล้วตัวอะไรอะผมไม่รู้บอกเร็วเร็วเร็ว

อยากจะให้มันมีมากกว่าสองชิ้นด้วยซ้ำไปนี่ไง
จริงมีแว่วเข้าหูไหมพี่น้องตำรวจบอกว่าพี่เข้านี่ไปตรวจพี่เข้านี่ไปตรวจ

ไม่แน่ใจว่ามันอาจจะเป็นสองชิ้นนี้ก็ได้หรือจะไม่ใช่ก็ได้
และทีนี้พอฟังจากจริงแล้วตั้งแต่ข่าวแล้วนะคะ
และจนที่ท่านรองบอกเมื่อสักครู่นี้คิด

ผมจะไม่ต้องผมต้องไปกังวลอะไรในเมื่อผมเป็นคนซื้อ
แล้วแล้วผมจะไม่มีอะไรที่จะให้จับผิดผมได้อะ

ก็ผมเป็นคนซื้อนะผมรู้กระจายอยู่แล้วว่าผมซื้อ

อันนี้เผื่อใจไว้ไหมว่าต้องไปสู้กันแบบนี้แบบนี้แบบนี้เลยค่ะ

ผมเข้าใจไงผมเข้าใจว่าใครเลวใครดีไง
ในใจผมเนี่ยมันรู้อยู่แล้วว่าใครเลวใครดี

คุณไปอ้างว่าคุณเป็นใครมาจากไหนหรือเปล่า

ทำไมมารอบนี้ขึ้นกันหมดเลยนะยังไงคุณ
คุณไปแล้วคุณได้อ้างไหมว่าคุณมาจากหน่วยงานไหน
บอกเขาชัดเจนหรือเปล่าว่าเราเป็นทนายให้ทางคุณจรูน
ก็บอกว่าผมเป็นทนายแต่ผมมาตรวจสอบข้อได้จริง

แล้วคุณชัวร์ไหมว่าคุณไม่ได้คุยให้ครูเข้าใจผิด
เหมือนแบบไปล้วงเอาความลงความลับ

จะหาว่าผมเนี่ยอ้างว่ามาจากทางกระทรวงยุติธรรมใช่ไหม?

เดี๋ยวผมพอดีผมถ่ายคลิปเขาไว้นะ
เพื่อจะใช้เป็นเหมือนกับว่า

ที่เขาหาว่าผมเนี่ยอ้างว่าเป็นกระทรวงมาจากกระทรวงยุติธรรม อันนี้ยาวไหม

อันนี้เอามาจากเอ่อเว็บของไอ้เผือกเรนเจอร์นะครับ
ก็บอกชัดเจนว่ามาจากมูลที่ทีมงานไทยรัฐชน

ยืนยันว่าไม่เคยไปแอบอ้างว่าเป็นใคร

หรือว่าคนที่อยู่ในส่วนของพยานของครู

ถามตรงก็ได้หรือรายการไหนก็ได้ที่สบายใจ

ไม่ใช่ถ่ายแค่ฝ่ายเดียวถ่ายทั้งสองฝั่งเลย

วันนี้สวัสดีค่ะขอบคุณทั้งสามท่านค่ะ
หมดเวลาของรายการค่ะอีกสักครู่คุณเขมมาสอนกับคุณภาคภูมินะคะ